เจอคนนี้เลยคุณเนยประพาดาค่ะ
ก็เป็นดาราสาววิกหมอชิดนี่แหละค่ะ

กลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วเธอก็ประกาศเลยนะคะว่าเธอเป็นสายมูตัวยงค่ะ

เพราะว่าเจอเหตุการณ์สุดแปลกกับตัวเองมาแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่ทำเอาสาวเนยถึงกับอึ้งทึ่งแล้วก็ประหลาดใจมาก
ก็เกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็องค์ศรัทธาความศรัทธากับองค์พญานาคเนี่ยแหละค่ะ
คือเหตุการณ์ก่อนที่เธอจะตั้งท้องลูกสาวน่ะ
จู่คือก็ฝันเห็นพญานาคคุณผู้ชม
จากนั้นไม่นานค่ะก็ตั้งท้องเลย
จากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้เธอเชื่อว่า
จากความฝันน่าจะเป็นการมาบอกนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะ
พร้อมกับบอกว่ารอลูกสาวน้องพีโอนี่โตขึ้นอีกหน่อย
ก็จะตั้งใจพาไปไหว้ขอพรพญานาคด้วยนะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ
ก็เกิดขึ้นระหว่างที่ไหว้บวงสวงองค์พ่อปู่พญานาค
ตนาคาราชที่จังหวัดอุดรราชธานีค่ะ
อันนี้คือภาพเก่าก่อนหน้านี้เนาะ
แล้วจู่ก็น้ำตาไหลออกมาค่ะ
เนยประพาดาบอกนะคะว่าเป็นความรู้สึกตื้นตันใจ

จากความศรัทธานี้ทุกครั้งที่เธอไปขอพรเรื่องหน้าที่การงาน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็
แล้วแต่ว่าใครแบบมองแบบไหนอะไรยังไงแต่สำหรับเราที่มีศรัทธา
เราก็เชื่อว่านี่แหละสิ่งเหล่านี้ที่คอยช่วยเหลือเรา

คืออย่างเรื่องงานเนี่ยเราก็ขอเรื่องลูกเราก็ขอ
ตอนที่เรารู้ว่าน้องจะมาเราก็ฝันเห็นแต่พญานาค

ใช่จนเราก็เออสงสัยท่านคงมาประทานพรมาประทานสิ่งดีให้แหละ

มันเป็นความตื้นตันแบบบอกไม่ถูก
เราก็น้ำตาไหลออกมาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน

ตอนนี้เขากลับมาเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง

ขอพญานาคนี่แหละองค์พญานาค
ความเชื่อว่าขอให้หนูได้กลับมาในวงการบันเทิง
เอาพูดตรงบางคนคือมีน้องไปแล้วอะเนาะ

พลอยยังไม่เชื่อว่าเขามีลูกหนึ่งเลยอะใช่